ภรรยาคู่นึงขับรถกันไปตอนกลางคืนแถวแถววัด แล้วก็ไปเจอเหมือนกับเป็นผู้ชายใส่ชุดขาว
ยืนอยู่มืดไม่รู้ว่าดูข่าวเราเรื่องกระสือจนกลัวหรือเปล่าเลยกลัวว่าตกลงผีหรือคน

มืดด้วย คลิปนี้สองสามีภรรยาถ่ายเอาไว้นะคะ
แล้วขับรถอยู่ใกล้ใกล้วัดด้วยซอยวัดสว่างอารมณ์
ตัดออกถนนทางหลวงหมายเลขเจ็ด
ก็ยังไม่ดึกมากนะคะแต่ถนนมันอาจจะมืดหน่อย
แล้วเหมือนกับเป็นผู้ชายใส่ชุดขาวยืนอยู่ริมถนน เขาก็ตกใจกันอะ
บอกว่าเกือบช็อกเลยไม่แน่ใจว่าคนหรือผีก็ส่งเสียงกรีดร้อง
แล้วก็ถ่ายคลิปไปโพสต์เอาไว้ในติ๊กต๊อก
ทีมข่าวของเราไปพิสูจน์ความจริงกันหน่อยค่ะ
ไปคุยกับนางสาวณหาไทยอายุสี่สิบ
และนายชัยรัฐอายุสามสิบห้าเป็นสามีภรรยากันแล้วก็เป็นเจ้าของคลิปนะคะ
บอกว่าสองทุ่มสิบหกตุลาคม ขับรถไปรับภรรยาที่ร้านทำผม
ปกติไม่ค่อยได้ใช้เส้นทางนี้เพราะว่ามันเปลี่ยวแล้วก็มันมืดมาก
ไปเจอผู้ชายใส่ชุดขาวแล้วหน้าเข้มดำตกใจมาก
เพราะก่อนหน้านี้มีน้าที่รู้จักกันมาหาที่บ้านแล้วใช้เส้นทางตรงนี้
เขาเล่าให้ฟังว่าเจอเหตุการณ์เดียวกันเลยกลับบ้านเป็นไข้หัวโกรนเลยอะพี่อุ๋ย
คนโบราณเขาบอกเวลาตกใจช็อกมากบางทีผมล่วงหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คือจับไข้เลยตกใจจนช็อกจับไข้ ก็เลยใจดีสู้เสือนะคะ
พอมาเจอกับตัวเองแบบนี้ถึงขั้นวนรถกลับไปดูอีกรอบ
เอาให้ชัวร์ว่าคนหรือผีวนไปก็เจออยู่ดีตกใจมากตั้งสติได้
ก็เลยวนมาดูรอบสาม เจอ ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ เจอไหมฮะ
แต่เขาพยักหน้าช้าอย่างนี้

หรือคน มาหน่อยมันก็มากันมาทีนี้ก็มาพิสูจน์เจอเป็นคนนะคะ ไม่เจอยืนตรงนี้ แต่ไม่เจอยืนตรงนี้แล้วนะ แต่เราไป
เจอยืนใน อยู่ในเต็นท์ซึ่งเขานั่งสมาธิแต่หัวทิ่มลงดินอยู่ อยู่ในเต็นท์
นี่คือวนมาดูสามรอบก็เจอทั้งสามรอบเลยอะค่ะ ทีมข่าวของเราก็เลยประสานไปที่กู้ภัย
ก็เอ๊ะไม่เจอแต่มีชาวบ้านมาให้ข้อมูลว่ามีคนไปกางเต็นท์อยู่ในป่า
ใกล้กับจุดที่ถ่ายคลิปกันเอาไว้ อ้าวมีเต็นต์จริง
มีผู้ชายอายุประมาณห้าสิบหกสิบแล้วอะค่ะ นุ่งขาวห่มขาว
อยู่ด้านในเต็นต์ตรงนั้น นี่ ผู้ชายท่านนี้ นี่นะฮะ
แกเป็นรอปภค่ะแกบอกว่าชอบเดินจงกลมนั่งสมาธิ
โอ้โห ไอ้ตอนค่ำก็ไม่เท่าไหร่
ตีสองก็ยังเดินอยู่ พอเช้าก็เก็บของ ครับ
เลยเตือนค่ะว่าแหมเดินจงกลมมันก็เป็นเรื่องดีแหละเนาะ
แต่อย่ามาเดินริมถนนได้ไหมล่ะ
ถนนเส้นนี้มันมืดมันอันตราย
เกิดอุบัติเหตุเฉียวชนขึ้นมาหรือบางคนช็อกตกใจจับไข้ขึ้นมา
ว่าเป็นผีก็จะเดือดร้อนกันไปนะคะ
เป็นรอปภนะคะเป็นคนไม่ได้เป็นผีอะไรค่ะ

แล้วไปขอเจ้าวงเจ้าวาดท่านเดินแถววัดเอาก็ได้นะ